ส่วนรายงานล่าสุดนะคะรวมถึงผลสรุป
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะรายงานสถานการณ์น้ำท่วม
และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม สิบสอง จังหวัดภาคใต้
ตอนนี้รวมแล้วหนึ่งล้านคนแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โดยพื้นที่ห้าจังหวัดภาคใต้ตอนบนนะคะ
ยังคงคาดว่าจะยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลัน

ขณะนี้คลี่คลายแล้วหนึ่งจังหวัดนะคะคือที่จังหวัดยะลาค่ะ
ปัจจุบันพื้นที่ประสบภัยมีชาวบ้านได้รับผลกระทบเกือบ ห้าพัน หมู่บ้าน
ประชาชนได้รับผลกระทบแล้วหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนนะคะ
เสียชีวิต ยี่สิบห้า คนและศูนย์หายอีก สอง คน
ส่วนการติดตามสถานการณ์ร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยา
คาดว่าจนถึงวันนี้นะคะบริเวณภาคใต้ตอนบน
จะยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
โดยเฉพาะที่จังหวัดระนอง พังงา เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพรค่ะ
ส่วนเรื่องของการคมนาคมทางบกนะคะ
ยังไม่สามารถใช้งานได้ในสี่จังหวัด
มีทั้งหมดสิบสามเส้นทางด้วยกันนะคะ

เนื่องจากอำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์
บริเวณสถานีรถไฟบางสะพานใหญ่ชะม่วง
มีระดับน้ำสูงกว่าสันรางตอนนี้ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ
ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ขบวนรถไม่สามารถวิ่งผ่านได้ค่ะ
รถไฟแห่งประเทศไทยประกาศให้ขบวนรถโดยสารทุกขบวน
เดินทางกลับไปยังสถานีต้นทางทั้งหมดนะคะ
เช่นเดียวกับที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช
ตอนนี้ยังคงประกาศปิดให้บริการนะคะ
เป็นการปิดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม
เพื่อที่จะรอการประเมินและจะต้องมีการทดสอบ

ที่สำคัญก็คือจะต้องตรวจสอบรันเวย์

จากใช้งานได้ไหมก็ต้องดูว่า
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมบ้างหรือไม่นะคะ ครับ